อยู่ในกรง แต่ทีเนี้ยไปเจอกับนกที่อยู่ในกรงแล้วเขาถูกเลี้ยงมาสามารถปล่อยให้มันโบยบินไปนอกกรงได้แล้วมันก็กลับมาเอง ใช่ ฮะ

ยังกะสุนัขยังกะแมว

ใช่ครับเพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อย

บินกลับมาครับเพราะมันหิวข้าว
แซวเล่นคือมันโดนฝึกมาแล้วคือแต่นกพวกนี้นะเป็นนกที่ได้รับการฝึกมาเป็นอย่างดีแล้วปล่อยออกมาโบยบินแบบนี้
สักพักเดี๋ยวมันก็บินกลับมาเอง ปล่อยออกไปพร้อมๆกันทีเดียวห้าสิบตัวเลย

เห็นไหม ภาพมันสวยมากเลยนะครับ
นกพวกนี้จัดอยู่เป็นพวกนกในตระกูลปากขอนั่นเองก็คือสายพันธุ์พวกนกแก้วต่างๆอะ

อย่างเช่นนกเลิฟเบิร์ต

นกแก้วมาคอนกแก้วสันคอนัวและนกแก้วหลากหลายชนิดคือคนที่เขาชอบนกแก้ว

พูดชื่อสายพันธุ์เขาจะร้องอ๋อทันที

แต่อย่างพวกเราอาจจะรู้แค่บางชนิด

คืองานนี้มากันประมาณสักห้าสิบตัวส่วนจำนวนคนผมไม่ได้นับ

คนกลับไม่ครบไม่เป็นไรแต่นกต้องกลับครบห้าสิบตัว

นี่ครับกลุ่มผู้เลี้ยงนะครับในนามกลุ่มนกบินอิสระอ่างทอง
เขาพามาบินเล่นเอานกมาบินเล่น

ใช่แล้วครั้งนี้คุณเจอพานกมาบินเล่นอะ

ดู เออมันก็รู้งานนะ
ใช่คือการออกมาให้นกมันมาบินแบบนี้เนี่ยนะ
มันก็เหมือนกับปล่อยให้มันกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ให้มันได้มีพื้นที่นอกเหนือจากอยู่เฉพาะในกรง

ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามคุณพี่
ศักดิ์สิทธิ์จันประสาทหนึ่งในผู้เลี้ยงนกเนี่ยบอกว่า
นกที่สามารถนำมาปล่อยเลี้ยงแบบอิสระได้นั้นต้องเป็นนกจำพวกตระกูลปากขอแบบนี้นี่แหละ
คือลักษณะพิเศษของนกจะเชื่อนคือมันจะเชื่องมาก
ฝึกมันสักพักเดี๋ยวมันก็เชื่องทำอะไรตามที่เจ้าของเขาสั่งนะครับ
แล้วมันจะติดผู้เลี้ยง
เฮ้ยติดผู้เลี้ยงนี่อย่างกับสุนัขเลยนะ
น่ะสิคะแสดงว่าเชื่องมาก

โดยผู้เลี้ยงจะมีการเลี้ยงแบบลูกป้อน

ไม่แน่ใจเหมือนกันทำยังไงก็คือลักษณะเหมือนกับว่าฝึกมัน
พอมันทำได้ตามที่ฝึกแล้วก็จะป้อนอาหารให้หรือเปล่า

เพื่อให้มันจดจำว่าอ๋อสิ่งที่มันทำตามที่เจ้าของสั่ง

แต่ว่าแต่ละชนิดมันก็มีการแตกต่างกันออกไปในการฝึก
แล้วใช้เวลานานไหมกว่าจะฝึกได้แบบนี้

เขาบอกว่าสักประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ
ก็จะสามารถปล่อยนกออกมาบินเล่นแบบนี้
แล้วก็บินกลับมาที่เดิมได้

ไม่ต้องปล่อยแบบว่ากลัวว่าจะหายไปเดี๋ยวมันก็กลับมาครับ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยนะว่านกแสนรู้พวกนี้แพงไหม

ใช่แล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่ความสวยงามของมันด้วย
บอกง่ายคือมันมีตั้งแต่ตั้งแต่หลักร้อย
ไปจนถึงหลักแสนครับฮะจริงเป็นแสนเลยเหรอ
เป็นแสนแล้วถ้ามันบินไปแล้วมันไม่กลับอะ
ก็เหมือนเสียเงินแสนไป
แต่ว่าแต่ดิฉันเชื่อว่าเขาก็จะมีวิธีการเลี้ยงแหละ
ที่ว่าเอามาปล่อยออกไปแล้วมันก็จะแบบสักพักนึง
มันเอาโบยบินออกไปแล้วมันก็กลับมาคืนที่ใช่ไหม

คือเดินเกาะไหล่คนอะไรอย่างนี้เหมือนคุณเลยนะ